พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดครับที่หน้าโรงแรมรัฐนโกศิลป์นะครับ
ตอนนี้อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยครับ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปจัดระเบียบของประชาชนที่เข้าไปจับจองพื้นที่ให้ต่อแถวอย่างมีระเบียบนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปในช่วงที่มีการจัดงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ติดตามจากรายงานของคุณจริยาสิริสันพงศ์รายงานเข้ามาจากในพื้นที่ครับ
จุดนี้นะคะเป็นจุดตั้งต้นบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ที่ประชาชนนะคะต่างมาจับจองพื้นที่
เพื่อจะมีโอกาสได้เข้าร่วมงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

เพราะที่นี่นะคะถือว่าเป็นจุดที่ใกล้จุดคัดกรอง
บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมมากที่สุด
ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดระเบียบให้ประชาชนนะคะ
มาอยู่บริเวณฝั่งริมถนนเพียงจุดเดียวนะคะ
จากที่จากเดิมนะคะประชาชนจะจับจองพื้นที่บริเวณตลอด
สองฝั่งหน้าโรงแรมรัตนาโกศิลป์
คือบริเวณติดริมกำแพงโรงแรมรัตนโกศิลป์กับริมถนนนะคะ
และเพื่อความเป็นระเบียบเจ้าหน้าที่ก็จึงจัดระเบียบให้ประชาชนนะคะ
มาอยู่บริเวณริมถนนเพียงอย่างเดียว

เหมือนตอนที่ประชาชนนะคะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เจ้าหน้าที่ก็ยังพยายามจัดระเบียบอยู่ค่ะ
ที่สัมภาษณ์ประชาชนบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ

มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองค่ะ
มาค้างตรงนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองเหรอคะ ใช่ค่ะ

ถึงถึงเนี่ยฝุ่นตกเลดออกก็อยู่วันนี้

คือแล้วเราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะเวลาฝนตกอย่างนี้
ก็มีเสื้อกันฝนมีร่ม
แล้วกระเป๋าอะไรก็อาหาร

เตรียมมาหมดน้ำไรเตรียมมา
มันเหนื่อยมากไหมที่จะต้องมานั่งตากฝนตากแดดกันอยู่อย่างนี้

มาเพื่อพอพอล่วงมาด้วยใจ
มาด้วยกันนะคะ มา enjoy ที่นี่ต่างคนต่างมาคน

ขอสอบถามอีกคนนึงนะขอสอบถามคุณพี่ค่ะ

จากจังหวัดสงคราค่ะอำเภอสะดาวค่ะ

ก็มันตั้งแต่วันที่ยี่สิบอะค่ะ
มาข้างกับลูกก่อนแล้วก็มานี่วันที่ยี่สิบสอง
อันนี้จะอยู่จนถึงวันสุดท้ายกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคิดว่า ก็ก็คิดว่าตั้งใจมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ เขาเขากราบพระองค์อะค่ะ
แล้วก็เหมือนกับทุกคนค่ะคือ
ตั้งใจมามามาด้วยใจ ไม่นั้น

เช่าที่นอนแล้วแต่ก็ยังมานอนตรงนี้
เช่าโรงแรมนอนก็ยังมานอนตรงนี้ค่ะรอ
คือทุกคนก็เหมือนกันจะมีการพอทราบมาแล้วว่าอยู่หลายวัน

เตรียมมาเรียบร้อยเตรียมมาตามที่เขาทางการเขาได้ประกาศ
เราก็เตรียมพร้อมมาแต่บางส่วนคือก็คิดว่า
สมควรดีเราจะมาช่วยกันเพื่อลดลดปัญหาของของทางราชการนะคะ
เราต้องช่วยกันเผื่อวันวันนี้คือ
ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของของชีวิตของพวกเรา
ที่เราอยู่มาที่ได้เห็นพระองค์ท่านนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังที่จะพยายามจัดระเบียบประชาชนนะคะ
ที่อยู่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนาโกศิลป์ค่ะ
โดยให้อยู่ริมฝั่งถนนเพียงอย่างเดียวนะคะ
จากที่บรรยากาศล่าสุดตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แถวของประชาชนที่มาจับจองพื้นที่บริเวณนี้นะคะ
ก็ทอดยาวไปถึงบริเวณแยกคอกวัวแล้วค่ะ
แต่ว่าเมื่อมีคำสั่งมาจากกอรพระราชพิธี
เจ้าหน้าที่จึงได้มาจัดระเบียบจุดนี้
ซึ่งคาดว่าอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะคะเพราะว่ามีประชาชนมาจับจองพื้นที่บริเวณนี้หนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ